ไหนมาถึงอุบลราชธานีแล้วมาถึงงานแห่เทียนพรรษาแล้ว
จะให้นั่งอยู่ที่โต๊ะอ่านข่าวอย่างเดียวไม่ได้คุณผู้ชมฮะ
ผมต้องมาคุยกับชาวอุบลแล้วก็นักท่องเที่ยว
ที่มาในงานวันนี้หน่อยว่าพวกเขามาจากที่ไหนกันบ้าง
และพวกเขาคาดหวังจะดูอะไรกัน
เดี๋ยวผมเดินไปเลยพาคุณผู้ชมมาดูด้วยกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่

มาจากตราดนี่มาปีแรกหรือมาหลายปีแล้วครับ?

ปีแรกเลยได้ข่าวงานนี้จากที่ไหนครับ

เสื้อเขียวนี่แหละฮะอ๋อโอ้หลายคน

นี่ สวยมากจิตรการเขาแกะโอ้โหสุดยอดเลย

หยอกเล่นหยอกเล่นขอบคุณมากนะครับ
ขอให้พรุ่งนี้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
เดี๋ยวผมคุยต่อเลยดีกว่าว่ามีใครอีกบ้างนะครับ
มีใครดูไทยรัฐทีวีบ้างฮะใครดูไทยรัฐทีวีบ้างฮะ

อุตรดิตถ์มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ทุกปีจ้ะ มาทุกปีเลย รอบนี้มากี่คนครับ?
มาสามสิบห้าคนจ้ะ สามสิบห้าคนเหรออยู่ถึงวันไหนฮะ
อุตรดิตถ์ค่ะ ไม่อยู่อยู่ถึงวันไหนครับอยู่ที่เนี่ย
อยู่วันนี้ก็วันนี้จะไปนอนที่มุกดาหาร อ๋อได้
ไปมุกดาหารก่อน บอกหน่อยสิแม่
มาที่เนี่ยอุบลราชธานีอะไรอร่อยอะ
ผมยังมีเวลาอีกสองวันเนี่ยจะได้หาอะไรกินหน่อย
อร่อยทุกอย่างจ้า อร่อยทุกอย่างเลย แล้วไปมุกดาหารล่ะ
มุกดาหารก็อร่อยหมด ก็ทุเรียน โอ้โหอุตรดิตถ์ล่ะ เอาทุเรียน
ค่ะลังสาด อ่าอ่าลังสาดทุเรียนได้เลยครับได้เลยครับ
เดี๋ยวต้องไปลองขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ

ชื่อเม่นครับเม่นปุญญพัฒน์รวยสูงเนินครับ
บอกชื่อเต็มนามสกุลเต็มมาเลย
แฟนข่าวไทยรัฐทีวีแน่นอนเสื้อยังเขียวมาเลย
แต่เสื้อนี่เขียนอะไรศรีสะเกดมาจากศรีสะเกด

ส่วนมากก็จะมาท่องเที่ยวจังหวัดใกล้เคียงครับ
ระยะทางหนึ่งชั่วโมงนั่งรถไฟก็ถึงแล้วครับ

ใช่ครับมาคนเดียวรถไฟรอบเช้าเที่ยวแรกด้วย

พอดีผมก็เป็นทำเพจเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆด้วย
ถึงวันนี้มางานมาให้กำลังใจกับพี่ๆนักข่าวสามท่านในข่าวเช้าวันนี้ด้วยครับ
นี่แหละแฟนข่าวไทยรัฐทีวี

คือโปรโมทให้พวกเราแล้ว โปรโมทเพจตัวเองด้วย

ข่าวเข้มข้นทุกรายการอยู่แล้วครับ
คุณพ่อผมอยู่ที่บ้านผมก็ดูตลอดครับ

กำลังยังหลับอยู่แต่ว่าตอนหกโมงครึ่งนาฬิกาปลุก

แล้วมางานวันนี้เนี่ยชื่นชอบอะไรบ้างครับเมนครับ
ก็ยังไม่ได้ดูอะไรเยอะเลยเพราะว่าเพิ่งมาถึงฝนก็ตกแล้วก็

แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือกว้างครับงานเทียน
เดี๋ยวก็ลองดูขบวนแห่ตอนช่วงเช้าวันนี้ด้วยนะครับ
ครับอ่าขอบคุณน้องเม้นมากนะครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นบรรดานักเที่ยว
แล้วก็ที่มาจากต่างจังหวัดจังหวัดใกล้เคียงก็มี
หรือคนอุบลเองก็มีเหมือนกันที่เขาอยากจะมา
งานนี้บางคนเพิ่งมาปีแรกแต่เขาบอกโอ้โหข่าวนี้เนี่ย
หรือว่างานนี้ขจรไปไกลเลยอยู่ที่ไหนก็ต้องรู้ว่ามีงานแห่เทียนพรรษาที่อุบลราชธานี
ดังนั้นคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยอยู่ที่บ้านอยู่
แล้วอยากจะมาชมผมแนะนำให้มาเลย
ฝนเนี่ยเริ่มจะปล่อย
คือก่อนหน้านี้ตกหนักนะแต่ตอนนี้ใกล้จะหยุดแล้ว
มากันได้ครับ จะได้มาเจอทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
ช่วงนี้กลับไปที่พี่เบิร์ตกับพี่น้ำแข็งครับ
ขอบคุณมากดอม โอ้โห เป็นไงฮะ คนเริ่มทยอยมา
คือวันนี้เนี่ยคนอาจจะเข้าพื้นที่ช้าสักนิด ใช่
เพราะว่ามีฝนเป็นอุปสรรคแต่หลังจากนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูเถอะไหล่เบียดไหล่ถนนแถวนี้
แล้วพี่เบิร์ตดูจากเวลาตอนนี้เจ็ดโมง สี่สิบแล้วใช่ไหม ฮะ
อย่างที่บอกค่ะพิธีเปิดจะเริ่มเนี่ยแปดโมงครึ่ง
หลังจากจบรายการของเราตอนนี้เนี่ยคนก็ทยอยเข้ามาเรื่อยแล้วชื่น
อกชื่นใจมากเลยพอได้คุยได้สัมภาษณ์

พรุ่งนี้เรายังสดกันอีกวันหนึ่งนะครับ